ส่วนนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะหลังจากคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบหก ค่ะ
ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการพักผ่อนแล้วก็ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวค่ะ
ก่อนอื่นนะคะมาเริ่มต้นกันที่การส่งความสุข
เนื่องในวันคริสต์มาสของโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยค่ะโดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว
ด้วยข้อความสั้นว่า Merry Christmas พร้อมกับภาพนักเตะทีมชาติไทย
ฉลองแชมป์อาเซียนคลับสมัยที่ห้าซึ่งโคซิโก้ก็เคยประกาศนะคะว่า
ขอมอบเป็นของขวัญเนื่องในวันเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็แน่นอนค่ะว่ามีคนมากดไลค์รวมถึงคอมเมนต์
แล้วก็อวยพรโคสิโก้จำนวนมากเลยค่ะ

โดยเมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของนางพรสวรรค์สงกระสิน
พร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดด้วยค่ะว่า
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของลูกตลอดไปค่ะ
ด้านศรีโรธฉัดทองกองหน้าน้องเล็กแต่ร่างใหญ่
เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ห้านะคะ
ล่าสุดค่ะปีโป้พร้อมด้วยครอบครัวก็ได้เดินทางไปถือศีลแปด
พร้อมกับนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์

ซึ่งศรีโรธก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุของการถือศิลปะครั้งนี้นะคะว่า
ในปีที่ผ่านมาค่ะก็ได้เดินทางไปขอพรให้ติดทีมชาติไทย

ซึ่งเมื่อเสร็จภารกิจแล้วก็เลยเดินทางมาถือศีลแปด
ขณะที่ธีรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทย

ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดอินทราสุการามค่ะ
ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของครอบครัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยครอบครัวของธีรสินก็เปิดเผยค่ะว่า
เป็นความตั้งใจของบุตรชายที่ต้องการจะทดแทนบุญคุณบีดามันดา
และสาเหตุที่ไม่ได้แจ้งให้แฟนบอลทราบ
เนื่องจากว่าต้องการจัดงานเงียบไม่ให้เอิกกระเริกค่ะ
โดยมีเลิกศึกในวันที่หนึ่งมกราคม
ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท
ที่วัดเบนจมบพิษดูสิตวนารามราชวรวิหารค่ะ
โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าสุวรรณวังโสซึ่งแปลว่าวงแห่งทองค่ะ
ก็มีครอบครัวญาติสนิทแล้วก็เพื่อนนักฟุตบอลมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพิรพัฒนชยาอาทิตย์ดาวสว่างจักรพันธ์พรสัย
เทียเทพวิโนไทย ชนานันท์ป้อมบุตรผารวมถึงแฟนบอลด้วยค่ะ
โดยดาสกรก็เปิดเผยนะคะว่าตั้งใจจะบวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามันดา
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยจะบวชศึกษาพระธรรมเป็นเวลานานถึงสิบสี่วันด้วยกันค่ะ
มีกำหนดลาศิขาบทนะคะวันที่เจ็ดมกราคมค่ะ